มาถึงช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้จะมาคุยกันกับเรื่องของมาตรการของรัฐบาลนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการรักษาพยาบาลฟรีนะครับ
กรณีเจ็บป่วยฉุกเฉินไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงครับ วันนี้คุณสุภาพจะมาคุยกันกับนายแพทย์ชูชัยสอนชำนิครับ
เป็นรองเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพเลย
ครับขอบคุณครับคุณกอล์ฟครับคุณมิ้นครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมหนึ่งเมษายนที่ผ่านมากระทรวงสาธารณสุขประกาศว่า
ใครที่มีอุบัติเหตุฉุกเฉินเข้าข่ายหนึ่งในหกข้อ
สามารถรักษาโรงพยาบาลไหนก็ได้ที่ใกล้ที่สุด
ผ่านไปเจ็ดสิบสองชั่วโมงแล้วถึงส่งตัวไปที่โรงพยาบาลที่ตัวเองใช้สิทธิ์อยู่
ในเจ็ดสิบสองชั่วโมงนี้ถ้าอาการเป็นเข้าข่าย
ฉุกเฉินวิกฤตอย่างที่ว่า เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงไม่ต้องจ่ายตังค์ อ้าว
ถามว่าใครเป็นคนจ่ายโรงพยาบาลที่รับตัวไว้เนี่ย
เขาจะตามไปเก็บเอากับกองทุนที่คนไข้เหล่านั้นสังกัดอยู่
เช่น ถ้าเป็นคนไข้ประกันสังคมก็ไปเก็บเอากับคนกับกองทุนประกันสังคม
ถ้าเป็นค่าราชการก็ไปเก็บเอากับกองทุนของกรมบัญชีกลาง
ถ้าไม่เป็นทั้งสองอย่างแต่มีบัตรทองก็ไปเก็บเงินเอากับ
สปสชสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติมีกองทุนอยู่
เมษายนเริ่มปฏิบัติการมาแล้วจนกระทั่งถึงวันนี้
ขอตรวจสอบตรวจการบ้านหน่อยว่า
ตั้งแต่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมา มีคนไปใช้บริการเท่าไหร่เข้าข่ายเท่าไหร่
มีปัญหาอะไรหรือไม่ยังไง ผมอยู่กับคุณหมอชูชัยฉอนชำนิครับ
รองเลขาธิการสปสชสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ

สวัสดีครับ ผมหมอชูชัยครับ จาก สปสชครับครับ
ตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษามาจนถึงวันนี้มีคนไปใช้สิทธิ์อย่างที่ว่านี้เท่าไหร่ครับ
ครับก็จนถึงเมื่อคืนที่ผ่านมานะเที่ยงคืนที่ผ่านมา วันที่ยี่สิบสี่นะหนึ่งถึงยี่สิบสี่เมษายนก็มี ครับ
ผู้มาเข้าระบบเนี่ยนะ สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก รายฮะ

ก็ อาจจะเข้าเกณฑ์สักประมาณครึ่งหนึ่งฮะประมาณสักพันราย
เข้าเกณฑ์ครึ่งหนึ่งหมายถึงว่าอยู่ในเคสหนึ่งในหกข้อที่ว่าเนี่ยที่ประกาศไปเนี่ยครึ่งหนึ่ง

แล้วที่ไม่เข้าเกณฑ์ที่ไม่เข้าเกณฑ์ยังไงต่อครับที่ไม่เข้าเกณฑ์หลังจากนั้น
ก็คือเอาเอาเข้าเกณฑ์ซะก่อนนะฮะ ครับครับ
เข้าเกณฑ์ก็หมายความว่าเป็นหนึ่งในหกอย่างที่คุณสุภาพว่านะฮะ
อาจจะเสียเลือดมากช็อกนะฮะชักต่างๆเนี่ยหมดสติไปนะฮะ
เป็นเส้นเลือดสมองแตกอะไรต่างเนี่ยนะครับ
ก็คนที่เข้าเกณฑ์เนี่ยจะมีประมาณครึ่งต่อครึ่งนะฮะ
ประมาณสัก เก้าร้อยแปดสิบรายใน สองพันสี่ร้อย นะฮะก็ประมาณครึ่งครึ่งหนึ่งนะฮะ ครับ
แล้วในคนที่เข้าเกณฑ์เนี่ยก็จะมีสิทธิ์ที่หลากหลายนะฮะ
ก็จะเป็นสิทธิ์ ประกันสุขภาพ ส่วนหน้าเนี่ยบัตรทองเนี่ยครับ
สักประมาณครึ่งหนึ่งอีกนะฮะก็คือประมาณยี่สิบสามรายนะฮะนะฮะ โทษฮะถ้าถ้าเป็นแนว
กองทุนอื่นอีกประมาณสัก ห้าสิบเจ็ดรายก็คือประมาณ หกสิบรายนะฮะ
อันนี้ก็เป็นเข้าเกณฑ์นะฮะเข้าเกณฑ์ก็หมายความว่าเจ็ดสิบสองชั่วโมงเนี่ย
ท่านเข้าไปที่โรงพยาบาลใดก็ตามนะฮะกองทุนก็จะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายให้
ทีนี้มีไม่เข้าเกณฑ์เนี่ยฮะอีกจำนวนอีกครึ่งหนึ่งนะฮะ
ประมาณสัก หนึ่งพันสี่ร้อย กว่ารายนะฮะประมาณเกือบเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะ ห้าสิบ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

ไว้ก่อนไหมถ้าโรงพยาบาลเขาบอกขอเรียกเก็บ
เงินประกันไว้ก่อนส่วนหนึ่ง ถ้าอยู่ในข่ายไม่ให้นะฮะแล้วก็ผิดกฎหมายด้วยฮะผิดประกาศกระทรวงสาธารณสุขเอาละ

เขาประสบการณ์กับเขาเอง
คือมีเพื่อนล้มหัวฟาดพื้น

เขาบอกว่าให้เอาเงินประกันไว้ก่อน
เดี๋ยวผมจะให้คุณทัศนัย

คือผมไปเล่นน้ำสงกรานกับเพื่อนใช่ไหมครับ
ทีนี้เพื่อนประสบอุบัติเหตุล้ม

คือทางเพื่อนเนี่ยต้องมีเงินมัดจำ

คุณจะมีเงินจ่ายให้เขาก่อนเนี่ยสามหมื่น
ถ้ามีถึงจะรักษาให้

ให้ผมเนี่ยโบกแท็กซี่พาเพื่อนไปโรงพยาบาลของรัฐบาล
เองคุณหมอครับ อันนี้มันเหตุการณ์แบบนี้เราต้องทำยังไงฮะ

สองหนึ่งหกหกเก้านะฮะ ถ้าแบบนี้เนี่ยนะ ฮะ

โทรนะฮะหนึ่งศูนย์สองแปดเจ็ดสองหนึ่งหกหกเก้าเลยครับว่า
เออทำไมชี้แจงกันแล้วไม่เข้าใจ
ถ้าเรียกแบบนี้นะถ้าไม่งั้นคุณจะถูกดำเนินการทางกฎหมายนะ
ไม่ว่าอาการจะเป็นยังไงแต่ว่าเรียกแบบนี้ ผิดกฎหมายละ
ใช่ครับกฎหมายใหม่นะฮะ เดิมเนี่ยในอดีตเนี่ยเราไม่มีเราไม่มีลักษณะแบบนี้นะฮะ ฮะ ครับ
จนกระทั่งมี พระราชบัญญัติสถานพยาบาลใหม่
ซึ่งออกมาเมื่อเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมาแล้วก็ประกาศกระทรวงสาธารณสุข
ซึ่งออกเมื่อ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกศูนย์ ที่ผ่านมาเนี่ยนะ ครับเดี๋ยว
เราก็จะมีเครื่องมือในการที่จะช่วย คุ้มครองนะฮะครับ
สิทธิให้กับผู้ป่วยโดยเฉพาะผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตครับ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวหลังไมค์จบรายการแล้วเนี่ยผมผมจะให้คุณทัศนัย โทรคุยกับคุณหมอได้ไหมครับ
บอกว่าโรงพยาบาลอะไรตอนนี้ยังยังไม่อยากประจานออกออก จอดีครับ
แต่ว่าจะบอกว่าโรงพยาบาล อะไร เหตุเกิดเมื่อ ไหร่เอ่อหรือจะโทร
จะลองทดสอบระบบ ศูนย์ สอง แปด เจ็ด สอง หนึ่ง หก หก เก้า ได้ได้ได้
ได้ ได้นะฮะเพราะว่าถ้ามิฉะนั้นแล้วเนี่ย
ผมเข้าใจว่าถ้าเจออย่างนี้เนี่ยนี่ขนาดโรงพยาบาลกลางเมืองนะฮะ
แล้วถ้าเป็นต่างจังหวัดเนี่ยโรงพยาบาลเอกชนที่อยู่ใกล้ที่สุด
ถ้าเจออย่างนี้เนี่ยหมอบอกอีกทีนึงว่าเข้าข่ายหรือไม่เข้าข่าย
ถ้าเรียกเงินอย่างนี้ผิดใช่ไหมครับ

โอ้ เอาล่ะ คุณหมอมีอะไรจะแจ้งกับประชาชนที่เขา
เขายังยังอาจจะสงสัยอยู่มั้งไหมครับ
เราก็จะพบว่าในช่วงเทศกาลสงกรานเนี่ย
เคสที่อยู่ในกรุงเทพมหานครเนี่ย
ก็มีน้อยลงแต่ว่าไปเพิ่มในเคสที่อยู่ที่ต่างจังหวัดนะฮะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเราเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะฮะ
ว่า ในช่วงหลังของสงกรานต์คือตั้งแต่สิบเก้าเป็นต้นมาเนี่ยนะฮะ
ก็จะมีเคสที่เข้ามาเป็นเคสในกรุงเทพมากขึ้นมากขึ้นเรื่อย
ก็อาจจะหมายถึงพี่น้องประชาชนจะกลับมาอะไรต่างเนี่ยนะฮะ
นโยบายนี้ยังเป็นนโยบายที่ยังใช้อยู่นะฮะไม่ใช่ใช้เฉพาะช่วงสงกรานต์
เพราะฉะนั้น พี่น้องประชาชนนะฮะ ถ้าคำว่าเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตเนี่ย
ไม่ได้หมายเพียงแค่เรื่องของอุบัติเหตุอย่างเดียวนะฮะ
จะหมายถึงโรคฉุกเฉินเช่นโรคหลอดเลือดในสมองโรคโรค โรคหัวใจนะฮะ
โรคลมชักอะไรต่างพวกนี้ก็เป็นฉุกเฉินวิกฤตทั้งสิ้น
เพราะฉะนั้นก็ท่าน นโยบายนี้เราก็ต้องการที่จะคุ้มครองพี่น้องประชาชนเป็นความปรารถนาดีของทางรัฐนะฮะถ้า ท่านมีประเด็นปัญหาในการที่ ครับ ครับ
เกิดเหตุการณ์นะไม่ใช่จำเป็นต้องเกิดเหตุการณ์มาแล้ว แล้วถึงจะมา อะไรขัดแย้งกันหรอกครับ
ท่านใช้บริการได้นะฮะ
สามศูนย์ นะฮะหนึ่งสามสามศูนย์นะฮะทางเรายินดีที่จะรวมทั้ง ในข้อมูลมอนิเตอร์เราเนี่ยครับ
ก็จะเห็นว่านะฮะจะมี ท่านผู้ ท่านพี่น้องประชาชนเนี่ย
จำนวนหนึ่งที่ อยากจะรู้ว่าก่อนเนี่ย ก่อนเจ็ดสิบสองชั่วโมงเนี่ยนะฮะ
ต้องเอาเงินไปวางไหมอะไรต่างๆไหมเนี่ยแล้วหลังเจ็ดสิบสองชั่วโมงเนี่ยจะประสานเตียงกันยังไงนะฮะ เอาละ

ผมก็อยากรู้นะว่าเคสตัวอย่างแบบที่คุณทัศนัยบอกเมื่อกี้

แล้วดูว่าได้ผลยังไง
ถ้าไม่ได้ผลเราลองคุยกับรองเลขาดู
แล้วจะรู้ว่าได้ผลหรือไม่ได้ผลยังไง
ถ้าได้ผลเนี่ยหมายถึงว่ามีการลงโทษกันว่ากล่าวตักเตือนกันเนี่ย
โรงพยาบาลอื่นเขาจะไม่กล้าทำอย่างนี้

อันนี้ในกรุงเทพนะฮะแล้วต่างจังหวัดถ้าเกิดชาวบ้านนี่ทำยังไงฮะ อ้าวอ้าวลองดูลองดูลองดู

ย้ำอีกทีคุณผู้ชมเบอร์เลยครับ
จดไว้ให้ดี ศูนย์ สอง แปด เจ็ด สอง หนึ่ง หก หก เก้า นะครับ

คือเป็นศูนย์ประสานแล้วก็คุ้มครองสิทธิ์นะคะ